คุณผู้ชมฮะวันนี้ในช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายมาแล้วนะ

อาจารย์ครับ
อีกสักครู่หนึ่งงั้นพูดถึงเรื่องร้านเมื่อกี้สักนิดหนึ่ง
ผมเพิ่มข้อมูลให้เกี่ยวกับร้านอาหารญี่ปุ่นเมื่อสักครู่นี้
ที่บอกว่าเปิดเสิร์ฟในรถได้วันเดียวปิดไปซะละ
เจ้าของร้านนะฮะก็คือนายนิรุธแก้วคำฟูบอกว่า
หลังจากที่เปิดให้บริการได้วันเดียวเมื่อทางจังหวัดขอความร่วมมือมา
ทางร้านก็ให้ความร่วมมือนะครับวันนี้ก็หยุดให้บริการแล้ว
โดยจากนี้ทางเจ้าของร้านเขาจะประชุมทีมร้านอีกครั้งหนึ่ง
ก็ต้องต่อสู้ก็ต้องดิ้นรนกันไปว่าจะขายในรูปแบบไหนได้อีก
เพื่อระบายสินค้าอาหารญี่ปุ่นที่มีการสั่งมา
แล้วก็สต๊อกไว้ภายในร้านค่อนข้างจะเยอะ
ก่อนหน้านั้นยังไม่ทันที่จะรับมือไงคุณก็สั่งสต๊อกมาไว้เยอะเลยนะฮะ
แล้วก็ทางร้านเขาบอกว่าคือมันเดลิเวอรี่ไม่ค่อยได้

แต่ทีนี้ยอมรับว่าทางร้านได้รับผลกระทบทั้งสองสาขาเลยนะครับ
ใช่ค่ะทีนี้พอมันเป็นแบบนี้คุณผู้ชม
ทางผู้ประกอบกิจการร้านอาหารอย่างเฉพาะร้านใหญ่เนี่ย

จะมีการเสนอต่อรัฐบาลเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน
คือเขาให้มาตรการมาเลยแล้วก็บอกว่าขอได้ไหม
พฤษภาคมนี้ขอเปิดขายได้
เดี๋ยวเราไปฟังกันนะคะว่ารายละเอียดที่เขาจะเสนอต่อรัฐบาล
มีอะไรบ้างอยู่กับอาจารย์สุภาพแล้วอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะคุณน้ำแข็งครับ คุณบุ๊คครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับผู้ชมครับครับเชิญครับ
เราควรจะสนใจคู่ขนานกันไปด้วยระหว่างตัวเลขติดเชื้อใหม่
กับตัวเลขคนตายสามสิบเอ็ดคน สิ่งที่เราจะควรจะติดตามให้ความสนใจ
ก็คือผลกระทบจากมาตรการคุมเข้ม เราใช้มาตรการคุมเข้ม
กอทมและอีกห้าจังหวัดที่เรียกกันว่าพื้นที่สีแดงเข้มเนี่ย
คุมกันมาแล้วสองวันวันนี้เป็นวันที่สามผลเป็นยังไงครับ
ร้องกันละงมสิครับ โดยเฉพาะในแวดวงกิจการภัตตาคารร้านอาหาร
เพราะมาตรการที่ออกมาคือห้ามนั่งกินในร้าน
ซื้อกลับบ้านได้อย่างเดียวปิดสามทุ่ม
ผมลองสำรวจสำรวจดูร้านอาหารประเภทที่สั่งกลับบ้านได้ง่ายเนี่ย
ยังพอไหวนะครับ เช่นร้านข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบข้าวมันไก่
ข้าวผัดกระเพรา เมื่อวานนี้ไปถามแม่ค้าที่บองมาเช่
เขาบอกร้านประเภทนี้ยังขายได้ มีคนยังมาซื้อกลับอยู่
มีคนไปนั่งรออยู่ แต่ว่า ร้านอาหารประเภทใหญ่ๆหน่อยที่เรียกกันว่าภัตตาคาร
อันนี้ไม่มีคนไปเข้าคิวซื้อกลับหรอกครับ
เพราะถ้าจะกินร้านอาหารใหญ่พวกนี้เขาจะมากินที่ร้าน
เมื่อนั่งกินในร้านไม่ได้เขาก็ไม่ค่อยเข้าร้านกัน
ร้านขนาดใหญ่แบบนี้แหละครับสาหัสเลย

รายได้เข้าก็น้อยมาก แต่ว่ารายจ่ายทุกรายการยังต้องจ่ายเหมือนเดิม
ค่าเงินเดือนพนักงานเอ่ยค่าน้ำค่าไฟค่าคนเสิร์ฟ ค่าคนล้างจาน
ซึ่งถ้าร้านที่เขาจะต้องรักษาพนักงานไว้เนี่ยเขายังต้องจ่ายเงิน
เพราะเขาเห็นใจเข้าใจ
ร้านใหญ่ร้านหนึ่งเนี่ยมีพนักงานเป็นร้อยนะครับ
แล้วพอไม่มีรายได้มีแต่รายจ่ายอย่างเดียวมันก็สาหัส
แล้วยังต้องควักเงินเก็บที่มีอยู่จ่ายค่าพนักงานเข้าไปอีก
แล้วรายได้เงินเก็บที่ผ่านมาเนี่ยมันก็แย่อยู่แล้ว
อยู่ในภาวะติดลบเป็นหนี้ด้วยซ้ำ
เพราะในรอบปีหกสามต่อเนื่องมาเนี่ย
มันอยู่ในสภาวะเดี๋ยวก็ปิดได้เดี๋ยวก็เปิดได้
พอเริ่มจะดีดีใกล้ปีใหม่เอ้าปิด
พอเริ่มจะดีดีใกล้สงการอ้าวปิด
มันก็รุ่มรุ่มดอนดอนมาตลอด
อันนี้เนี่ยจะทำกันยังไง
คุณธนิวัลกุลมงคลบอกผมว่าได้ทำหนังสือด่วนไปถึงนายกแล้ว
คุณธนิวัลกุลมงคลนี่ก็เป็นนายกสมาคมพัฒนาการไทย
หลักที่ทำหนังสือไปก็คือว่า
มาตรการนี้ขอสักเจ็ดวันพอไหม
หลังวันที่เจ็ด ขอให้พิจารณากันอีกทีนึง ว่าจะผ่อนคลาย ให้ร้านเปิดได้ถึงสามทุ่มไหม
ไม่ต้องขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เขาก็ยอม
แล้วข้อแรกเปลี่ยนที่เขาจะเสนอกับนายกก็คือว่าถ้าให้เปิดได้เนี่ย
ร้านทุกร้านเขาจะปฏิบัติตามมาตรฐานความปลอดภัยอย่างเข้มข้นทุกประการ
เช่นลดที่นั่งครึ่งหนึ่งจากจำนวนที่นั่งเดิมเอาลดครึ่งหนึ่ง
มีการจัดที่นั่งเว้นระยะห่างไม่ต่ำกว่าหนึ่งเมตร
แล้วถ้ามันไม่ห่างกันมากพอเนี่ย
มีฉากมีฉากพลาสติกเป็นฉากใสกั้น
คนที่มาด้วยกันเนี่ยนั่งร่วมโต๊ะเดียวกัน นั่งร่วมโต๊ะเดียวกันได้
แต่ว่าถ้าไม่มาด้วยกัน ไม่นั่งด้วยกันเด็ดขาด

เขาก็บอกว่าถ้าเขาทำไม่ได้หรือไม่ทำอย่างที่พูด

นี่ นี่เรื่องของ ร้านอาหารซึ่ง น่าจะพิจารณากันอีกทีหนึ่ง

หมวดว่าด้วยการเยียวยาช่วยเหลือ
ที่เขาเรียกร้องเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่ฮะ
มันเรื่องเก่าที่เจอกันมาตั้งแต่รอบที่แล้ว
และที่รัฐบาลประกาศว่าจะช่วยนั่นช่วยนี่
เอาเข้าจริงเนี่ยมันไม่มีผลในทางปฏิบัติ
มันมีแต่นโยบายมีแต่การสั่งการ
มันไม่เป็นไม่มีทางออกมาเป็นทางปฏิบัติ
เช่นมันมีหลักเกณฑ์ยุบยับไปหมด
เอาก็จริงมีสักกี่ลายล่ะที่กู้ได้
หรือจะหยิบยกมาอีกทีนึง
คราวนี้เขาบอกว่าให้รัฐบาลพิจารณาเยียวยาค่าจ้างค่าเงินเดือนให้ครึ่งหนึ่ง

พนักงานคนนี้กินเงินเดือนหมื่นห้าเอาจำกัดไว้แค่หมื่นห้าพอ

แต่มีข้อแม้ว่าคุณไม่ต้องปลดพนักงานนะ
เพราะถ้าปลดพนักงานเป็นภาระกับรัฐ
อันนี้ก็เห็นคุยกันมาแล้วหลายรอบ
ทำท่าว่าจะเป็นไปได้ทำท่าว่าจะไม่มีปัญหาสุดท้ายขึ้นมาก็ไม่ได้

การเสียภาษีในรอบระยะเวลาบัญชีหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย

ผ่อนผันการชำระดอกเบี้ยเป็นเวลาหกเดือน
พักชำระหนี้เงินต้นเป็นเวลาหนึ่งปี
หรือขอให้สั่งการให้ห้างลดค่าเช่าร้านอาหารลบห้าสิบ

อันนี้เป็นมาตรการที่ข้อเสนอของสมาคมพัฒนาคารไทยที่เชียงใหม่
เชียงใหม่ก็มีมาตรการเดียวกับกรุงเทพและเชียงใหม่เมืองท่องเที่ยว
เชียงใหม่เป็นเมืองที่มีร้านอาหารมากรองลงไปจากกรุงเทพ
นายกสมาคมพัฒนาคารเชียงใหม่ที่นั่นคุณธนิตชุมแสง
เขาก็ได้เรียกร้องทำหนังสือส่งมาถึงนายกรัฐมนตรี

ว่าเขากำลังจะตายกันหมดแล้ว อยู่ไม่ได้
ที่ว่านี่คือเรื่องของนายทุนผู้ประกอบการ
ทีนี้มาถึงเรื่องของพนักงานลูกจ้าง
พนักงานลูกจ้างที่เป็นคนเสิร์ฟ
ถ้านายจ้างเขาบอกว่าไม่ไหว

ทันทีที่ร้านขายไม่ได้
หรือไม่ต้องมีพนักงานเสิร์ฟ
คนพวกนี้ขาดรายได้ทันที
คนเหล่านี้มีมากนะครับ

คนเหล่านี้เขามีรายได้พอกินไปวัน
พอเลี้ยงครอบครัวไปได้วัน
พอเลิกจ้างหยุดทำเขาก็ขาดรายได้ทันที

นี่บางคนมีลูกมีเมีย

คนเหล่านี้แหละครับที่รัฐจะต้องคิดให้มาก

กลุ่มนั้นได้เท่านี้กลุ่มนี้ได้เท่านั้น

ให้ไปลงทะเบียนแอปนั่นแอปนี่

แต่คราวนี้มันอะไรกันนักหนาครับเนี่ย

ไปอ้างว่าไม่ใช่ล็อกดาวน์

แต่สภาพที่เกิดขึ้นมันเหมือนล็อกดาวน์

ก็เห็นว่าจะพิจารณากันก่อนว่า

ใครบ้างที่ได้รับผลการเยียวยา

โดยหลักคิดหลักการบริหาร

คิดจะออกมาตรการคุมเข้มแบบนี้

ต้องคิดล่วงหน้าได้ทันทีเลยครับว่า

มันจะมีผลกระทบต่อภาคส่วนธุรกิจไหน

ว่ามาตรการคุมเข้มที่ออกมาแบบนี้
จะต้องมาด้วยตามมาด้วยการเยียวยายังไง
ไม่ใช่ปล่อยให้เดือดร้อนกันก่อน

จะเยียวยาแบบนั้นแบบนี้
ป่านนี้ก็ยังไม่ชัดเจน

แล้วมันได้รับผลกระทบมากแค่ไหน

เขาร้องเรียนมาที่ผมว่ายังไง
เขาบอกว่าช่วงรอบปีที่ผ่านมาเนี่ย
ร้านอาหารก็อยู่ในสภาวะ

เขายังได้พอมีเงินเยียวยา

โดยรายได้กระท่อนกระแท่นแบบนี้

ผ่อนรถผ่อนมอเตอร์ไซค์เนี่ย

คุณมีอำนาจอยู่ในมือ
ช่วยเร่งสั่งการไปถึงธนาคาร
เร่งสั่งการไปถึง

สั่งการไปถึงบริษัทประเภทเงินติดลงติดล้อทั้งหลาย
ระหนี้ไว้ก่อน การผ่อนงวดรถ เลื่อนออกไปก่อน แล้วควรจะออกเป็นมาตรการเร่งด่วน เพราะถ้าตกงาน
แล้วเนี่ยมอเตอร์ไซค์ถูกยึดเข้าไปอีกไอ้ที่คิดว่าจะเอามอเตอร์ไซค

เอ้าเขาจะ

ต้องเร่งประกาศออกมาแล้วสั่งการอย่าเพิ่งมาซ้ำเติม
กับตอนนี้เลย อันนี้เรื่องใหญ่ครับ ต้องคำนึงถึงหัว
อกคน รวมทั้งไอ้มาตรการลดค่าน้ำค่าไฟอย่างถ้วน

อะไรก็ได้ที่ไปลดภาระค่าใช้จ่ายของครัวเรือนให้เบาลงมาทำได้ต้องทำ
ตอนนี้อำนาจอยู่ในมือนายก

ตามอำนาจพรบสามสิบเอ็ดฉบับ
ก็แปลว่ารวมทั้งพรบการเงินทั้งหลายนายกสั่งได้เลย
อะไรต่ออะไรตอนนี้เด็ดขาด
มาตรการอะไรที่ทำให้คนเดือดร้อนซ้ำเติมอย่าเพิ่งทำ

ฉะนั้นก็หวังว่านายกรัฐมนตรีจะต้องคำนึงถึงความเดือดร้อน
ของคนเหล่านี้เขากระจองงอแงกันอยู่เนี่ยครับ
เอาละนี่คือขีดเส้นใต้วันนี้
ฝากไปถึงนายกรัฐมนตรีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

นั่นก็คือทั้งภาคประชาชนแล้วก็ภาคธุรกิจเอง
ที่ออกมาเรียกร้องทางรัฐบาลในการแก้ปัญหานะครับส่วน